คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าอาการของน้องมิ้นกันหน่อยครับ
เด็กหญิงวัยสิบขวบที่ถูกบ้างไฟของงานศพจุดขึ้นไปแล้วก็ตกมากระแทกศีรษะ

นะฮะล่าสุดเนี่ยน้องยังไม่ฟื้นแต่พ่อแม่ก็ยังคงมีความหวังเชื่อว่าปฏิหารจะมีจริง
แต่เพื่อความสบายใจของพ่อแม่มีคนแนะนำให้พ่อแม่ไปหาพระรูปหนึ่ง
พระท่านก็ทักขึ้นมาว่าน้องเนี่ยยังไม่ถึงคราวถึงฆาตหรอกนะ
แต่ว่าให้ไปทำพิธีเรียกขวัญน้องกลับมาแล้วกันนะครับ
ไปดูบรรยากาศก่อนนะฮะภาพที่เห็นอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาครับ
เมื่อวานนี้เป็นภาพที่โอ้โหหัวจิตหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคุณผู้ชมเห็นไหม
ตุ๊กตามีวางอยู่ข้างตัวน้องเนี่ยนะฮะ
นางพัชรีกับนายนิรุธพ่อแม่ของน้องน้องมิ้นคือน้องณฐาสวัสดีนะครับ
ตุ๊กตามีตัวโปรดไปอยู่ที่ข้างน้องเลย
เพื่อหวังว่าน้องนั้นจะสัมผัสได้แล้วก็มีสติฟื้นคืนกลับมา
นะส่วนที่หน้าห้องเนี่ยก็จะมีพี่น้องมีครูอาจารย์ไปเยี่ยมกัน
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็ยี่สิบกว่าคนที่เนี่ยฮะไปเฝ้ากันอยู่หน้าห้องแบบนี้นะฮะ
น้องมิ้นเข้าไปโรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคม
แพทย์ก็ผ่าตัดเนื่องจากว่ามันมีเศษบ้างไฟทิ้มเข้าไปในสมอง
ถึงแกนสมองเนี่ยสิบเซนด้วยกันนะฮะทำให้ก้านสมองไม่ทำงานไปแล้ว
นะผ่าตัดกันสองชั่วโมงครับแล้วก็พอออกมาก็ต้องพักฟื้น
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะฮะวันที่สองผ่านไปก้านสมองน้องก็ยังไม่ทำงาน
มิ้นยังไม่รู้สึกตัวนะฮะน้องเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบเก้า
วันที่สองคือหมายถึงว่าวันที่สองของการรักษาคือวันที่สามสิบมีนาคมนะครับ
น้องยังไม่รู้สึกตัวใบหน้าก็บวมแต่ความดันยังคงปกติ
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาน้องยังไม่ฟื้นครับ
ส่วนเมื่อวานวันที่หนึ่งเมษายนก็คือเข้าวันที่สามของการรักษาตัว นะครับ
ทีนี้แพทย์เองก็ยังคงให้คุณพ่อคุณแม่นั่งกุมมือน้องไป
เมื่อวานวันที่สามของการรักษาคือวันที่สามสิบเอ็ดนะคุณผู้ชมย้อนกลับไปอีกนิดนึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ
คือแพทย์ให้พ่อกับแม่เข้าไปนั่งกุมมือน้องเหมือนเป็นการกระตุ้นความรู้สึก
บางทีคนที่เขายังไม่ฟื้นแต่เขา รับรู้ได้ถึงการสัมผัส เขารับรู้ได้
ถ้าเกิดสัมผัสมือพ่อแม่แล้วเนี่ยเหมือนจะมีแรงกระตุ้นจากใจของน้องมา
บางทีสัมผัสแล้วก็บีบเบาบีบเบา
แล้วเหมือนให้พ่อแม่พูดข้างหูน้อง เออเสียงเข้าไปกระตุ้น เสียง
แต่ร่างกายน้องก็ยังไม่ตอบสนองอยู่ดีคุณผู้ชมครับ
ไปตรวจไม่พบการทำงานของคลื่นสมองแล้ว
แล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้หัวใจพ่อแม่ แย่ลงไปคือ
คือหมอบอกว่าทำใจนะ ให้พ่อแม่ทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะ
อะไรแบบนี้พ่อแม่ก็พยายามแหละต้องทำใจด้วย
เข้มแข็งด้วยแล้วก็ยังมีความหวังอยู่ด้วยนะฮะ
ส่วนเมื่อวานครับวันที่สี่ของการรักษาตัวของน้องคือหนึ่งเมษายน
นำอุปกรณ์ช่วยชีวิตทั้งหมดมาติดตั้งมากระตุ้นมิ้นเลย
ค่ะนะแต่เนื่องจากว่าสมองน้องเนี่ยเสียหายอย่างหนัก
เพราะว่ามันทิ่มไปถึงแกนสมองเนี่ย

มันปักลงไปที่สมองประมาณสิบเซน
แล้วด้วยความที่มันเป็นผู้อันตรายพอมันปักไปแล้วมันไประเบิดข้างใน

แล้วมันโดนก้านสมองอันนี้มันสิ่งสำคัญมากเลยนะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมถึงแม้หมอจะบอกว่าให้พ่อแม่ทำใจก็ตามที
แต่พ่อแม่เชื่อว่าปฏิหารต้องมีจริงน้องมิ้นต้องฟื้น
แล้วก็มีคนให้กำลังใจเยอะมีคนคนหนึ่งบอกว่า
พ่อแม่ไปหาพระที่วัดนี้นะอยู่ที่อำเภอโนนไทยที่นครราชศรีมา
แล้วท่านจะช่วยได้อ่าพ่อแม่คือต้องทำทุกอย่างอะเนอะ
ใครบอกก็ทำทุกทางเหมือนกันเอาเรื่องความเชื่อมาเกี่ยวข้อง
พ่อแม่ของน้องมิ้นก็เดินทางไปหาพระท่านเพื่อความสบายใจ
แต่ตอนที่เดินทางไปเราไม่ได้ตามไปเก็บภาพนะครับ
อันนี้ภาพจำลองตามที่พ่อแม่ได้บอกมาคือพระรูปนี้เขานั่งทางไหน
ติดต่อกับจิตของมิ้นพร้อมกับบอกว่าน้องมิ้นท์เนี่ยยังไม่ถึงคราวนะพ่อแม่นะ
แล้วแต่ว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยต้องกลับมาจุดทูปที่บ้านสิบหกดอก
บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกผีปู่ย่าตายายเป็นการเรียกขวัญน้องมิ้นกลับคืนมา
เหมือนตอนนี้ตามหลักความเชื่อของชาวบ้านคือขวัญน้องกระเจิง
ขวัญน้องไม่อยู่กับเนื้อกับตัวต้องทำพิธีเรียกขวัญน้องกลับเข้าสู่ร่างนะฮะ
ให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็เอาทูบไปปักที่กลางแจ้งสิบหกดอก
พ่อแม่ก็ทำทำเสร็จพระรูปนั้นโทรกลับมาบอกว่าน้องเนี่ยจะมีอาการดีขึ้นเรื่อย
ทั้งที่ไม่ได้มีใครบอกนะว่าจุดทูปแล้วนะแต่พอปักปุ๊บพระรูปนั้นโทรมาเลย
พ่อแม่ก็เออแปลกใจทำไมถึงทราบอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อที่พ่อแม่เขาต้องทำคู่ขนานกับที่คุณหมอยังคงรักษาน้องต่อไป
นะฮะอีกฝากฝั่งหนึ่งเรื่องของทางคดีบ้างล่ะเป็นยังไง
ในข้อหาจุดพลุบ้างไฟโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนื่องจากว่าพลุเนี่ยในงานประเพณีเนี่ยมันต้องมีการขออนุญาตอำเภอ
ก่อนหรือว่าฝ่ายปกครองด้วย ผมว่าหลักเกณฑ์นี้หลายคนยังไม่รู้
ก๊อฟย้ำหน่อยบอกหน่อยใช่ใครจะจุดอะไรแบบนี้นะ
ต้องแจ้งในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออำเภออย่างน้อยนะ
ล่วงหน้าสิบห้าวัน ใช่แล้วการแจ้งเนี่ยคือต้องบอกด้วยนะ
จะจุดอะไรจุดมากขนาดไหนจุดช่วงเวลาเท่าไหร่คือ
บอกรายละเอียดทั้งหมดเลยมันคล้ายกันกับช่วงของลอยกระทง
ถ้าเกิดว่าคุณจะมีการปล่อยโคมคุณต้องไปแจ้งทางด้านอำเภอก่อน
ต้องไปแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะมันมีผลกระทบกับเรื่องของการบิน
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันถ้าใครจะจุดพลุจุดตะไลอะไรประเพณีต่าง
ต้องไปรายงานอำเภอก่อนขออนุญาตสิบห้าวัน
แล้วเหตุการณ์นี้เจ้าภาพงานศพไม่ได้มีการไปขออนุญาต
ค่ะนะครับก็แล้วก็มีการจุดแล้วก็เนี่ย
เหตุการณ์ก็มาตกกับน้องมิ้นนี่แหละ ใช่ถึงแม้ว่าช่างคนจุดเขาจะบอกแล้วว่า
เล็งไปให้มันไปตกที่ทุ่งนาก็ตามแต่เวลามันขึ้นฟ้าไปลมมันพัดไง
แล้วก็เลยเปลี่ยนทิศมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อนนะคะ
ขอให้ปฏิหารมีจริงขอให้น้องมิ้นฟื้นคืนกลับมานะครับคุณ
คือไอ้แรงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมันเหมือนกับยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
แรงที่ขึ้นไปเท่ากับแรงที่ตกลงมาเท่ากัน
อย่าไปคิดว่ามันอ่อนแรงแล้วมันลงมาแล้วมันจะเบา
ไม่ใช่นะครับหลักทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แบบ
ไฟกับกับหัวคนเรามันโอ้นะ